คุณผู้ชมคะมาดูกันเรื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิ
มีสองเรื่องนะเมื่อกี้เราดูไก่ไก่ใช่ไหม
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไก่ได้เพชรเนี่ยแหละค่ะ
แต่อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่สุวรรณภูมิเหมือนกัน
มีผู้ชายคนนึงเขาอ้างตัวว่าเป็นทหาร
แล้วก็เป็นคนของคอสชเป็นคนของกอรมน.
จะเข้าไปในสุวรรณภูมิ เพราะว่าต้องการที่จะตรวจจับไกด์เถื่อน
แต่ทีนี้ตำรวจก็สังเกตเห็นพิรุธนะคะ
สุดท้ายก็สามารถรวบตัวได้แล้วก็ส่งดำเนินคดี

ว่าจารุงเป็นใครทำงานให้หน่วยไหนจะประสานกับหน่วยไหน
เข้าใจว่าแล้วเรื่องแบบเนี้ยเรื่องเราอ้างว่าจะมาประสานตรวจโก๊งตรวจไกด์ในศาล
มันมีหน่วยปกติซึ่งเขาทำอยู่แล้ว แล้วก็มีการประสานกัน
อยู่แล้วเข้าใจไหมแม้กระทั่งสมาคมสมาพันธ์ที่จารุงอ้างมาสักคนเนี่ยจารุง
ยังอ้างไม่ถูกเลยว่าจะลง สมาพันธ์ไหนสมาคม
มไหนคนที่เป็นประธานสมาพันธ์ชื่ออะไรจะ
ลุงยังบอกชื่อไม่ถูกเลยนะฮะจะลุงเข้าใจไหมพอผมถามมันจะบอกว่าอยู่กรมนทำงานให้กรมนคือในความเป็นจริงอะจะ
ผมเนี่ยลูกทหารพ่อผมเป็นทหารญาติพี่น้องผมทหารเยอะแยะเข้าใจว่าเราไม่เคยเห็นมีใครมาอ้างลักษณะแบบนี้กับเรา นี่แหละค่ะคุณผู้ชมทั้งทหารทั้งตำรวจท่องเที่ยว
ตำรวจสพท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
กำลังสอบปากคำผู้ชายที่นั่งอยู่
เมื่อกี้ก็คือนายจารุงอรันสุดอายุสี่สิบห้าปี
ผู้ชายคนนี้เขาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่

แล้วก็กอรมนยศร้อยโทนะคะ

เพื่อให้เข้าไปจับไกด์เถื่อนในสุวรรณภูมิ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็แบบอ้าวอะไร
เหมือนมีพิรุธก็เลยเชิญตัวมาสอบปากคำ
แล้วก็ตรวจสอบค้นไปค้นมา

บัตรประจำตัวของสังกัดต่างเพียบเลยเนี่ย

มีทั้งคศกรมนมีบัตรสมาคมผู้สื่อข่าว
ทีนี้เขาก็ต้องตรวจสอบว่านี่บัตรจริงบัตรปลอม

พอติดต่อไปต้นสังกัดก็ไม่สามารถที่จะยืนยันการออกบัตรได้

ว่านายจารุงมีการปลอมแปลงเอกสาร

เจ้าหน้าที่เห็นแบบนี้ก็เลยควบคุมตัว
ส่งพนักงานสอบสวนสพท่ากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ
ดำเนินคดีในข้อหามีและใช้เครื่องหมายของทางราชการ

แล้วเจ้าหน้าที่ก็ยังตรวจพบเอกสาร

จากเพื่อนผู้ต้องหาที่มาด้วยกันด้วยนะ
พอสอบปากคำก็ทราบว่าบัตรนี้ได้มานานแล้ว
โดยนายจรุงชักชวนให้ทำบัตร
เสียเงินค่าทำบัตร หนึ่งพันห้าร้อย บาท

ว่าไปทำที่ไหนแล้วมันมีพวกธุรกิจอะไรแบบนี้

โอ้ยมันมีทำบัตรปลอมอะนะครับ